วันนี้เป็นวันประชุมคอรมอนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็มีมติคอรมอออกมาหลายเรื่องทีเดียว
มติหนึ่งก็คือให้วันสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้า
ตุลาคมของทุกปีนะคะเป็นวันนวมินทรมหาราชนะคะ
ซึ่งนายชัยวัชรงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้ได้พูดถึง การประชุมคอรมอ.
เนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้ขอเสนอชื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต

เป็นวันนวมินทรมหาราชนะคะวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ดังนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี
เป็นวันหยุดราชการประจำปี
เนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติไทยนะคะ
อันนี้คือประเด็นสำคัญมติคอรมอหนึ่งนะคะ

ขณะที่ประชุมคอรมอยังเห็นชอบ
ให้ชำระพักหนี้เกษตรกรรายย่อยค่ะ สองล้านเจ็ด

นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี

ระบุว่าการพักหนี้นั้นจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะคุณผู้ชม
รอบแรกเนี่ยคือการพักหนี้เกษตรกร
กรอบงบประมาณที่จะช่วยเหลือก็คือปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเศษ
รวม สาม ปีก็ สามหมื่น กว่าล้านบาท
จะจ่ายอัตราดอกเบี้ยแทนเกษตรกร
โดยใช้คำว่าพักชำระต้นและพักชำระดอก
อันนี้ก็จะเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้เลยนะคะ
ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี
แต่ว่าในรายละเอียดเดี๋ยวคงต้องมีการคุย
กับกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะมีโครงการที่ทำให้พี่น้องเกษตรกร
เข้าถึงแหล่งทุนเพื่อต่อยอดในอาชีพของตนเองได้
โดยการปล่อยกู้รายละไม่เกิน หนึ่งแสนบาทด้วยนะคะ
อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของพักชำระหนี้นะคะ
เกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม
วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนะคะ
ก็บอกว่ายังไม่เรียบร้อยและยังไม่ถึงเวลา
จะมาจากการกู้เงินธนาคารออมสิน
นายกก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวพร้อมแล้วจะแถลง
แล้วทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมาย
เป็นไปตามที่เคยพูดไว้ว่าไม่มีปัญหา
ไม่ต้องห่วงเรื่องแหล่งที่มาที่ไปของเงินค่ะ
เรื่องที่มาที่ไปของเงินเรื่องของหลักการก็พยายามทำให้ดีอยู่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่บอกมาว่าจะเป็นอำเภอไหนที่ไหนอาจจะกันดารไม่มีก็พยายามพิจารณาดู อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว
ว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดจะแถลงอะไรต้องให้ครบหมดทุกอย่างมันจะเป็นการดีกว่านะครับเดี๋ยว
แถลงพูดไปอย่างหนึ่งไปติดอีกอย่างหนึ่งมันไม่ดีหรอกผมว่าเดี๋ยวมีคณะกรรมการชุดใหญ่มาแล้วมาแถลงเลยดีกว่านะครับ เนี่ยค่ะนี่ก็คือในฐานะรัฐมนตรีคลังด้วยนะคะ ครับ
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง

เรื่องนี้เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของรัฐบาลค่ะ

แล้วก็พยายามเดินไปสู่เป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีบอกไว้ก็คือ

อันนี้บรรยากาศในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีในวัน